ส่วนประชาชนชาวจังหวัดสงขลานะคะได้ร่วมในพิธีถวายความอาลัยแด่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลา
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ติดตามบรรยากาศจากคุณวัชรีดวงใส
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสงขลาค่ะ
ประสบกนิกรทยอยเดินทางมาร่วมพิธีน้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ที่ศาลากลางจังหวัดสงขลากันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ข้าราชการและประสบกนิกรในจังหวัดสงขลา
พร้อมใจกันใส่ชุดขาวและสีดำร่วมกันลงนามถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ที่หน้าศาลากลางจังหวัดกันตั้งแต่ช่วงเช้า
โดยนายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางมาเป็นประธานในพิธี
พร้อมกล่าวคำถวายความอาลัย
จากนั้นทุกคนได้ยืนสงบนิ่งหนึ่งนาที
เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ชนาการรัตนบุญเดินทางมาจากอำเภอเทพาบอกว่า

ตอนนี้นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศ
แม้ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็ง
ก็รู้สึกทราบซึ้งในพระคุณที่ท่านได้ทำไว้ให้ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าท่านได้ทำเพื่อเราไว้เยอะเลยค่ะ
ก็เลยอยากจะมาแสดงความรู้สึกอะไรต่อท่านนะคะ
ต้องทำใจอะค่ะคิดเอาไว้ว่าถึงท่านจะเสียไปแล้ว
แต่ว่าสิ่งดีที่ท่านทำไว้ก็ยังจำไว้ไม่ลืมอะค่ะ
นอกจากนี้ยังมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยร่วม หนึ่งร้อย คน
ได้มาร่วมพิธีน้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศด้วย
ณัฐพล อินทรักษ์ นักศึกษาชั้นปีที่สาม คณะศิลปศาสตร์บอกว่า
แม้จะเป็นคนรุ่นหลังแต่ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย
และได้เกิดมาในรัชกาลที่เก้าที่ทรงปกครองราชตลอดเจ็ดสิบปี
โดยทศพิธราชธรรมและพระองค์ทรงรักประสบกนิกรอย่างเท่าเทียมกัน
ที่จริงในชีวิตก็คือไม่เคยเห็นตัวจริงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย
แต่ท่านเหมือนเป็นผู้ที่ทำให้เราแบบ
ทำให้เราเป็นแบบอย่างที่ดีของเราในการดำเนินชีวิต
สิ่งที่ท่านทำให้กับประเทศเราเนี่ยมันมากเหลือเกิน
ท่านพยายามที่จะให้ประเทศบ้านเมืองเรามีความสงบสุข
แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีเขาเรียกว่าทำให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตที่แบบ

นอกจากนี้ภายในศาลากลางจังหวัดยังมีนิทรรศการ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ที่ทรงงานอย่างหนักทั้งโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ
การศึกษา และพัฒนาการส่งเสริมอาชีพ
จังหวัดสงขลาค่ะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งค่ะ
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
อุทิศพระวรกายบำบัดทุกข์บำรุงสุข
เพื่อให้ประสบกรณิกรได้อยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ
และหลังจากนี้นะคะทุกคนยืนยันว่าจะปฏิบัติตัวเป็นคนดี
เพื่อเป็นการตอบแทนในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลากลางจังหวัดสงขลาค่ะ